วงการบันเทิงนะคะมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมนะคะ
คือคุณกวางเนี่ยเคยไปตรวจโควิดสิบเก้ามาแล้วรอบนึงแต่ตอนนั้นผลเป็นลบ
แล้วเธอก็กักตัวตลอดไปตรวจรอบสองปรากฏว่าเป็นบวก

บอกว่าเธอเนี่ยไปงานในวันที่สองเมษายน
แล้วก็มีคนแจ้งว่างานวันนั้นมีคนติดโควิดสิบเก้า
เมษายนไปตรวจมาแล้วรอบหนึ่งผลเป็นลบ
แต่เธอก็กักตัวนะคะสิบสี่วันตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งสิบหกเมษายน
ปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าจริง
และอีกหนึ่งท่านค่ะทีมข่าวได้รับการยืนยัน
ผู้จัดการส่วนตัวว่าติดโควิดสิบเก้านะคะ
อาต้อยเศรษฐาค่ะศิลปินแห่งชาติค่ะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะลูกสาวกับลูกเขยติดโควิดสิบเก้า
ตรวจครั้งแรกไป สิบสอง เมษายนผลออกมาเป็นลบนะคะ
แต่พอรู้ว่าหลานน้องมีบุญนะคะติดโควิดสิบเก้าอีกคน
ต้อยก็เลยไปตรวจรอบสองวันที่สิบแปดเมษายน
ผลตรวจออกมาติดโควิดสิบเก้านะคะ
ก็มีรถโรงพยาบาลปิยเวทมารับไปรักษาแล้วนะคะ

ก็ไปตรวจรอบสองมาแล้วเหมือนกันกำลังรอผลอยู่นะคะ
กรณีของอาต้อยเศรษฐาคนเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าอาต้อยอายุเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบ
และอาต้อยกำลังรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดอยู่ด้วยนะคะ
สำหรับคนในวงการบันเทิงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ถ้านับตั้งแต่หกเมษายนมาจนถึงวันนี้สิบเก้าเมษายน
มีคนในวงการบันเทิงติดโควิด สิบเก้า แล้วทั้งหมด สี่สิบสอง คน

และทุกคนยังคงอยู่ระหว่างการรักษาตัว
ยังไม่มีใครได้ออกจากโรงพยาบาลค่ะ

ใช่ครับทุกท่านเลยครับ
ทุกวงการแล้วครับทุกแวดวงสาขาอาชีพ